มาดูเรื่องของอุบัติเหตุในสองพื้นที่สองจังหวัดกันบ้างนะครับ
อุบัติเหตุแรกเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
บอกแบบนี้เมื่อรถใหญ่เจอรถเหล็ก
และเจอรถใหญ่แล้วก็เจอรถเล็ก

รถใหญ่ด้วยรถเหล็กด้วยรถเล็กด้วย
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์ซ้ำซ้อนนี้
แต่โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เห็นไหมฮะ
ว่ารถไถเขาขับมาช้าแล้วดูสิ
รถใหญ่มาชนรถไถ
จนทำให้รถไถกระเด็นไปอีกเลน
แล้วก็เจอรถใหญ่ชนซ้ำเข้าอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็มีรถเล็ก

รถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งตามหลังรถสิบล้อบรรทุกสินค้ามา
ถูกชิ้นส่วนของรถไถกระเด็นใส่เข้าไปอีก

ที่เห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ถลายไปเลย
ผมถึงได้บอกคุณผู้ชมฮะรถอะไรเจออะไรบ้างฮะ

รถเหล็กคันนี้เจอรถใหญ่ชน

แล้วก็เจอรถใหญ่อีกฝั่งหนึ่งชน
และจากนั้นชิ้นส่วนของรถไถเหล็ก
ก็ไปกระเด็นถูกกับรถจักรยานยนต์
โชคดีครับงานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณบ้านหนองย่ารังกา
อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ

ก็คือนายพินัยล้นเหลือคนขับรถไถ
รถไถเนี่ยโอ้โหคุณเจอรถใหญ่สองคันเลยนะ
แต่ว่าคนขับรอดชีวิตมาได้ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับ

ก็คือนางสาวทีน่าลุชทีฟอายุยี่สิบปี
มีแผลถลอกตามร่างกาย
ตำรวจสพเมืองชายภูมิเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ดำเนินคดีกับโชเฟอร์รถสิบล้อบรรทุกสินค้า
มาชนรถไถเป็นคันแรกเลยนะครับ
แล้วดูสิรถใหญ่แต่ละคันเนี่ย
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายพังเสียหายเลยครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเซาครับ
บริเวณจุดกลับรถถนนบางนาตราด

ก็พบว่านายพรมพิริยะฟักเหลืองอายุ สี่สิบสอง ปี
ผู้ขี่รถบิ๊กไบท์นอนบาดเจ็บอยู่กลางถนนครับ
ใกล้กันก็พบนายนัฐกิจกล่ำแพรอายุ ยี่สิบสอง ปี

ก็ทราบว่ารถจักรยานยนต์ของนายนัฐกิจ
พุ่งข้ามถนนมามาตัดหน้ากับรถบิ๊กไบท์

แล้วก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ